ท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร
เขตสายไหมจากพรรคเพื่อไทยท่านประธานที่เคารพครับ
การจัดงบประมาณในครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงบประมาณแบบ
ที่เขาเรียกว่าแบบใหม่แต่ไม่สับ ผมรับหน้าที่อภิปรายเจาะลึก
ในส่วนของงบประมาณกระทรวงกลาโหมครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ปีนี้งบประมาณโหมโรงมาที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษ
มาดูข้อเท็จจริงกันครับว่าผมพบอะไรบ้างผมพบสามข้อครับท่านประธาน
ข้อที่หนึ่งงบกลาโหมเนี่ยยังสูงเป็นอันดับสี่มากกว่ากระทรวงสาธารณสุขที่อยู่อันดับหกครับ
ผมทราบดีครับทุกเหล่าทัพมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างเขี้ยวเล็บนะครับ
แต่สังคมก็ตั้งคำถามตลอดครับว่าภัยคุกคามท่านคืออะไร
แล้วก็ข้อที่สามครับผมมีข้อสงสัยซึ่งข้อนี้ผมต้องสอบถามครับ
เรื่องของการจัดหายุทโธปกรณ์ ทั้งที่ผ่านมาแล้วก็ในปีนี้ที่ท่านจะขอมาอีก
เพราะถ้าเกิดไม่ฝากข้อสังเกตนี้นะครับไปยังชั้นกรรมาธิการ
เดี๋ยวในชั้นกรรมธิการเนี่ย กลาโหมจะมาเล่านิยายให้สภาฟังอีก
เพราะว่าทุกครั้งท่านมาขอเงินทีไรเนี่ยนะครับท่านจะอธิบายหลักการครบถ้วน
แต่พอได้งบประมาณไปเรียบร้อยครับท่านประธานกลับเอางบประมาณไปใช้ตามอำเภอใจ
ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ผมจะอภิปรายในวันนี้ครับ
ผมอยากให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ท่านช่วยฟังข้อมูลเหล่านี้ครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของการจัดซื้อ
ในปีงบประมาณ หกสิบห้า กองทัพเรือเนี่ยนะครับกำหนดวงเงินจัดซื้อ ระบบอากาศยานไร้คนขับ
ประจำฐานบินชายฝั่งเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดสิบ ล้านบาทถ้วน
ผมขออนุญาตใช้ตัวเลขเป็นเลขไทยนะครับ ระบบราชการไทยก็จะได้เข้าใจกันด้วย
พร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบอาวุธ
คือพออ่านดูแล้วเนี่ยนะครับก็ดูว่าเป็นการจัดซื้อที่ครบถ้วนดีครับ
เขามาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกอนุดิตช่วยดูเรื่องนี้ให้กองทัพเรือด้วย
แต่ไม่ซื้ออาวุธมาด้วยครับท่านประธาน เอาล่ะสิครับแบบนี้ผมว่ามันมันแน่เลย
ผมว่าผมซื้อไม้ช็อตยุงครับมาใช้มันอาจจะมีประโยชน์มากกว่า
หรือว่าซื้อเรือเหาะที่มันเหาะไม่ขึ้น ซึ่งพลเอกประยุทธ์ในขณะนั้น ก็ก็เป็นคนไปทดสอบเองนะครับ
หรือแม้แต่รถเกราะ ซึ่งมันไม่ได้เครื่องยนต์มาตามสเปค
ผมเลยลงไปดูในรายละเอียดครับพอไปดูแล้วต้องบอกศัพท์วัยรุ่นเลยครับ
ท่านนายกฟังนะครับมีเสียครับจุดจุดสองพยางครับ
เสียคนนี้เขาบอกเลยครับเขาคุ้นเคยกับบิ๊กในกระทรวง
เป็นอย่างดีครับส่วนจะเป็นบิ๊กคนไหนไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าในเหล่าทัพ
เขาทราบกันดีครับว่าบิ๊กคนนี้ใจปั้มแล้วก็ดูแลบิ๊ก
บิ๊กทุกคนในกองทัพเกือบเกือบทุกคนแล้วกัน เสียจุดจุดสองพยางค์
คนนี้แหละครับมาวิ่งเต้นให้มีการแก้ไข ที โอ อาร์ ของกองทัพเรือ
เขาบอกบริษัทจุดจุดจุดสามพยางของเสียคนนี้ เขาไม่สามารถเสนอราคาอาวุธมาได้
เพราะบริษัทผู้ผลิตที่เสียเป็นตัวแทนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ขายอาวุธให้กับประเทศไทยครับ
สุดท้ายปลายทางครับ บริษัทไหนชนะราคาก็แล้วแต่
แต่ผมจะสรุปอย่างนี้ครับ กองทัพเรือก็จะได้ ยู เอ วี ติดอาวุธที่ไม่มีอาวุธครับ
ท่านประธานครับในทหารเรือประชาธิปไตยเนี่ยเขาบอกผมอย่างนี้ครับ
บริษัทที่เขาชนะราคาเนี่ยนะครับ เขาแถม ยู เอ วี ติดอาวุธที่ไม่ได้ให้อาวุธมาด้วยเนี่ย
อีกสี่เครื่อง รวมเป็นเจ็ดเครื่องแล้วก็ลดราคาให้กับกองทัพเรือเนี่ย
อีก หนึ่งพัน ล้านบาท เหลือ สามพัน ล้านบาท แต่ผมบอกอย่างนี้ครับ
จะสามเครื่องจะเจ็ดเครื่องหรือจะให้มายี่สิบเครื่องเนี่ย
ผมว่าไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นอยู่ที่ว่ากองทัพเรือซื้อ ยู เอ วี ติดอาวุธที่ไม่มีอาวุธเนี่ย
เขาจะเอามาปฏิบัติภารกิจอะไรครับหรือว่าจะเอาไปบินโชว์
เพราะมันไปรบไม่ได้จริงครับผมทำ motion picture ออกมา
ให้กับผู้ชมทางบ้านได้ติดตามจะได้เข้าใจสิ่งที่ผมพูดครับ
สิ่งที่กองทัพเรือคิดครับ ต้องการ ยู เอ วี ที่ใช้อาวุธได้เป็นแบบนี้ครับ
แต่สิ่งที่เป็น เขียนมาใน ที โอ อาร์ สามลำครับไม่มีอาวุธก็ต้องโดนยิงตก
แล้วสิ่งที่แก้ไขคือไปซื้อ ยู เอ วี แล้วก็ให้เขาแถม ยู เอ วี มาเพิ่ม
แต่ปรากฏไม่มีอาวุธครับ ก็ถูกยิงตกอีกเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นครับตรงนี้แหละครับผมคิดว่ามันเป็นปัญหานะครับ
และที่สำคัญครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนขึ้นมาชี้แจง
กรุณานะครับอย่าบอกว่าการจัดหาครั้งนี้ท่านประหยัดเงินให้กับประเทศ
เพราะอะไรครับเพราะท่านตั้งงบประมาณซื้อทั้งหมดสามเครื่อง
เขาให้มาเจ็ดเครื่องราคา สามพัน ล้านเนี่ย
มันลดลงมา หนึ่งพัน ล้านบาทก็จริงแต่คนในกองทัพเรือเนี่ย
เขาบอกว่าเงินภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับไปหล่นอยู่ประมาณสักหนึ่งตัน
หนึ่งตันครับท่านประธานอยู่แถวไหนนี่มาว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้
ที่ท่านซื้อมาในราคา สามพัน ล้านบาท เจ็ด ลำพร้อมระบบประหยัด
ที่ท่านจะบอกว่าประหยัดเงินไป หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ย
แท้ที่จริงครับ เจ็ดลำที่ท่านได้มาเนี่ยมันมีราคาแค่ สองพัน ล้านบาทเท่านั้น
จริงๆผมต้องเปลี่ยนคือเหลือเงินทอนอีก หนึ่งพัน ล้านบาทนั่นเอง
คือผมไม่ได้พูดเองครับท่านประธาน หน่วยงานของกระทรวงกลาโหมนี่แหละ
ที่เป็นคนออกมายืนยันครับ ลองตามมาดูครับ
ผมได้รับเอกสารฉบับหนึ่งครับเป็นเอกสารทางราชการของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
ตัวย่อคือสทป เป็นองค์การมหาชนในการกำกับดูแลของท่าน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็เป็นคนกำกับดูแล
ปรากฏ ชื่อของกองทัพอากาศและก็สำนักงานวิจัยนะครับแห่งชาติร่วมอยู่ด้วย
ใจความสำคัญของเอกสารเป็นอย่างนี้ครับ
สทปและกองทัพอากาศเนี่ยระบุ ว่าตนเนี่ยมีประสบการณ์และความพร้อม
ในการวิจัยพัฒนาและก็ผลิตอากาศยานไร้คนขับ
โดยระบบครับประกอบไปด้วยผมพูดสั้นๆแล้วกันครับ
ผมมองไม่เห็นเวลาน่าจะเซ็ตให้ผมผิดแต่ไม่เป็นไรครับ
สทปกับกองทัพอากาศรวมถึงสำนักวิจัยแห่งชาติเนี่ย
เขาบอกระบบเดียวกันกับที่กองทัพเรือซื้อเปี๊ยบสามลำมีระบบครบถ้วนเนี่ยนะครับ
เขาคิดเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทเท่านั้น
ที่ไม่รวมอาวุธมาด้วยแบบเดียวกับที่กองทัพเรือซื้อ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ย
เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะจัดหานะครับทั้งเจ็ดลำพร้อมระบบได้ ไม่เกิน สองพัน ล้านบาทครับ
วันนี้ ท่านของงบประมาณมาซื้ออาวุธอีกกว่าหมื่นล้าน ทำแบบนี้ครับ
แล้วสภาจะไว้วางใจท่านได้อย่างไรนะครับ
ผมขอถามดังไปที่กระทรวงกลาโหมอีก
ทำไมท่านไม่สั่งการให้กองทัพเรือเนี่ยจัดซื้อในประเทศ
ทั้งที่วันนี้ครับท่านทำเองได้แล้วก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ
ที่ท่านเขียนมาด้วยซึ่งถ้าซื้อเองทำเอง
ไทยทำไทยใช้ไทยก็เจริญครับ
แล้วส่วนต่างราคา หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
เงินไปหล่นอยู่ที่ไหนผมคิดว่าวันนี้ครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์คงจะต้องมีคำตอบกับเรื่องนี้ครับ
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ผมพร้อมที่จะมอบให้กับท่านกรรมธิการ
ที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับไปใช้ประโยชน์
ในการพิจารณางบประมาณให้กับกระทรวงกลาโหมต่อไป
ท่านประธานครับผมต่ออีกนิดเดียวครับ
วันนี้มันเป็นการอภิปรายวาระที่หนึ่งนะครับ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
โดยปกติผมยกมือ ให้ทุกครั้งหรือถ้าเกิดร่างพรบมันแย่จริงๆเนี่ย
ผมก็งดออกเสียงแต่ครั้งนี้คงทำเช่นนั้นไม่ได้จริงๆครับ
เพราะศักยภาพความรู้ความสามารถของผู้ที่จะบริหารงบประมาณ
คือท่านตัวนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ที่บริหารงานแบบรัฐราชการ เขาเขาเรียกว่าบ้งครับ
บ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช้จ่ายกันอย่างสุรุยสุราย
ใช้งบประมาณอย่างไม่มีประสิทธิภาพ
รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยท่านผมไม่ได้พูดเองนะครับ
ท่านประธาน สรุปนะครับร่างพรบฉบับนี้
รัฐบาลเลือกวิธีการจัดงบประมาณแบบไม่ตอบสนอง
การแก้ปัญหาให้กับประชาชนพรบนี้สุ่มเสี่ยงการทำผิดกฎหมายหลายฉบับ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็นงบประมาณที่ทิ้งพี่น้องประชาชนไว้ข้างหลัง
เพราะฉะนั้นผมและเพื่อนๆฝ่ายค้านทุกคนก็คงไม่สามารถรับหลักการของพรบฉบับนี้ได้